ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้ดิฉันไม่อยากทำความเข้าใจอะไรทั้งนั้นกับข่าวคราวที่มันเกิดขึ้น

วันนี้หลายคนแชร์กันแล้วแบบเอามือทาบอกอุ๊ตะอย่าบอกนะว่าสองคนนี้เขาคบกัน
นี่ช่วยอะไรหน่อยเถอะช่วยมาเผื่อกันต่อทีนะคะ
หมายถึงชาวเน็ตแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปเราด้วยนะช่วยกันเถอะ
ช่วยตั้งข้อสังเกตหน่อยถึงสถานะความสัมพันธ์ของเซลปสาวสุดแซ่บ
พลอยชวพรกับนักแสดงหนุ่มตีรุ่นน้องกัปตันชลทร
ขวัญดูที่เช็คองค์เช็คอินสถานที่มันที่เดียวกัน
มุมถ่ายภาพเนี่ยแทบจะมุมเดียวกันเลย
ฝ่ายชายก็เคลียร์ข่าวดราม่าท้องลมกับสาวสวยคนนั้นไปจบแล้ว
แล้วก็การอัพรูปเช็คอินต่างสอดคล้องกันไปซะหมด
อย่างของที่น้องกัปตันเข้ามาแจกแฟนคลับนะ

อะไรมันจะขนาดนั้นนะขวัญ

นางไปเที่ยวทริปอเมริกากับเพื่อนด้วยกัน
แต่เขาบอกว่าแต่คิดดีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกมั้
เพราะว่ากัปตันเองก็รู้จักกับพลอยชวพรมาพักหนึ่งแล้ว
แต่เอาจริงถ้ารู้จักกันมาตั้งนานแล้วก็ต้องลงรูปแบบนี้ตั้งนานแล้ว

เออแล้วเมื่อกี้สังเกตไหมมีรูปหนึ่งเสื้อ
มีการแบบว่าเหมือนมาในธีมเดียวกันมัดย้อมเหมือนกันอีกนะ

ลุ้นนะช่วงนี้ชอบให้คนมีความรักส่งท้ายปลายปีนะคะ